คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมนั่งดูเราอยู่กับบุตรหลาน
ลูกหลานของท่านแนะนำว่าอย่าไปทำแบบนี้
อธิบายให้บุตรหลานได้เข้าใจด้วย
คือมันมีประตูอัตโนมัติของบ้านหลังนึงเขากำลังเลื่อน

เด็กกลุ่มหนึ่งเดินผ่านมาแล้วเอาตัวไปยืนขวาง
ลักษณะเหมือนจะท้าทายจะให้มันหนีบอะไรสักประมาณนั้น

โชคดีที่เจ้าของบ้านเขาเห็นเขาไปกดรีโมทเพื่อหยุดประตู

ไม่อย่างนั้นโดนทับแล้วไม่อยากจะคิดว่าเหตุการณ์ต่อไป

ต้องฝากบอกว่าคืออันนี้มันเป็นความความเล่นของเด็กอะ
เด็กไม่รู้อะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น

และเนี่ยเจ้าของบ้านเห็นพอดีว่าเฮ้ยเด็กยืนอยู่

น่าจะหนักอยู่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้

เด็กผู้ชายคนนี้สักอายุสักสี่ห้าขวบได้

พอเห็นประตูอัตโนมัติกำลังเลื่อนมา
ค่อยจะปิดจู่เด็กไปยืนขวางแบบนี้
โชคดีนะอย่างที่ผมบอกว่าคนในบ้านเขาเห็น

ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัย
ระบุว่าฝากบอกลูกหลาน

อย่าเล่นอะไรแบบนี้ถ้าเป็นอะไรมา

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงสายของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปโพสต์เอาไว้เตือนภัย
ผู้ปกครองดูแลกันให้ดีครับเพราะประตูแบบนี้อันตรายมาก
ขออภัยนะมันถึงตายได้นะ
มันไม่ได้มีเซ็นเซอร์เหมือนลิฟต์
เวลาเราเห็นเด็กเล่นลิฟต์เราก็จะดุ
ว่าอย่าไปเล่นแต่แบบนี้ถ้ามันงับไปงับค้างแล้วขาดอากาศหายใจขึ้นมา

ครับเจ้าของบ้านจะแย่นะ นะฮะ ใช่ฮะ